ตอนสมัยเรียนเนอะปฐมมัธยมเคยถูกคุณครูทำโทษแบบไหน

หนักที่สุดเพราะว่าเอาจริงรุ่นเราเนี่ยแทบจะผ่านมาแล้วทุกคน
รุ่นเราแทบจะผ่านมาทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นไม้เรียวแหละ

คือเราเข้าใจคุณครูแหละว่าก็อยากจะให้เราได้ดิบได้ดีตั้งใจเรียน
แต่นั่นมันอาจจะเป็นวิธีการของสมัยเมื่อสักสามสิบปีขึ้นไปที่แล้ว
ปัจจุบันนี้อาจจะต้องใช้ศิลปะอื่นกับเด็กรุ่นใหม่
เพราะว่าเด็กรุ่นใหม่ก็มีการสื่อสารที่อาจจะต้องใช้จิตวิทยาใน การพูดคุยกับเด็กด้วยเนี่ยนะคะ ค่ะ
คือสมัยเราโดนทำโทษไม่มีมานั่งถ่ายคลิปแล้วไปโพสต์ลงโซเชียลนะ

ถูกต้องอย่างคลิปนี้ที่คุณผู้ชมจะได้ดูเนี่ยนะคะ
เป็นคลิปที่คุณครูผู้ชายท่านหนึ่งทำโทษนักเรียน
รอดอเพราะว่าเด็กเหล่านี้เขาเล่นกีต้าในห้องเรียน
ไม่ตั้งใจเรียนครูก็เลยเหมือนทำโทษแล้วก็ดุแล้วก็ด่านะนะคะ
ว่าทำไมไม่ตั้งใจเรียนคลิปนี้ก็เลยถูกเผยแพร่ชาวเน็ตวิจารณ์ยับเลยค่ะ

ที่ไหนเรียนก็ไม่ต้องอยู่เอาดีไม่ได้ก็ไม่ต้องเอาแค่นั้นนะ ผู้ชายชายชาติทหาร

คลิปคือเราไม่ได้มีเจตนาจะกล่าวหาโจมตีใคร
ไม่ว่าจะเป็นฝั่งครูหรือนักเรียนก็ตาม
แต่ว่าก็เป็นเรื่องที่ชาวเน็ตให้ความสนใจกันวิพากษ์วิจารณ์กันเนี่ยนะคะคุณผู้ชม
ในเพจภาคีนักเรียนมหาสารคามบอกว่าคลิปนี้เกิดขึ้นเมื่อสองปีที่แล้วนะคะ
แต่ยังคงอยู่ในกระแสก็เลยมีการนำมาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่ง
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่โรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่งในจังหวัดมหาสารคามค่ะ
พอคลิปนี้ถูกโพสต์ไปหลายคนมาแสดงความคิดเห็น
ส่วนใหญ่ก็ไม่เห็นด้วยกับการลงโทษของคุณครูค่ะ
เพราะว่ามีทั้งเตะที่ขาทั้งทุบตีแต่ไม่ถึงกับขั้นเลือดตกยางออกอะนะ
แต่ว่ามันดูแล้วเนี่ยเด็กเขาก็รู้สึกว่าทำเกินไปหรือเปล่า
คือจังหวะนั้นน่ะเห็นเพื่อนในห้องแบบอุทานขึ้นมาแบบอุ้ยอย่างเงี้ยแบบ คือ ค่ะ

ใช่หลายคนมองว่านี่เป็นความรุนแรงไหม
ความรุนแรงทั้งการกระทำทั้งคำพูด
คือมีคำหยาบคายที่เราไม่สามารถออกอากาศได้นะคะ
นักเรียนบางคนเนี่ยค่ะเขาก็ป้องกันตัว
คือก็เอี้ยวตัวหลบอะไรอย่างนี้แต่ว่าครูก็ทำโทษอะค่ะ
หลายคนก็ให้ความคิดเห็นว่าเด็กทำผิดจริง

เพื่อทำภาคทันตามขั้นตอนของบทลงโทษของโรงเรียน
ไม่ควรจะใช้ความรุนแรงหรือว่าลงไม้ลงมือขนาดนี้
คือส่วนใหญ่ก็มองไปในแง่ของความรุนแรงที่ครูอาจจะทำเกินไปนะคะ
ก็บอกว่าเด็กก็เล่นกีต้าในเวลาเรียนกัน
ก็อาจจะ ไม่เหมาะสม ไม่เหมาะสมแหละ

ยังไงก็ตามก็ดูกันเป็นอุทาหรณ์นะคะ
ทำหน้าที่ของเราให้ดีนักเรียนก็ตั้งใจเรียนแล้วกัน